คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ
จะมีพยาบาลเสียชีวิตหลายสิบรายแล้ว
โชคดียังไม่ได้ไปรับพยาบาลขึ้นรถบัตรคันนี้นะฮะ
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงที่รถบัตรคันนี้
กำลังขับรถกันไปสามคันเป็นขบวนจะไปรับพยาบาล
ยังไม่ทันได้ขึ้นรถโชคดีนะคุณ
ไม่มีใครอยู่ในรถนอกจากคนขับ
ทีนี้ไปเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ที่โค้งตรงนี้
แล้ว เสียหลักไปชนปรากฏว่าคนขับนี่แหละเจ็บคนเดียวนะครับ
สภาพรถบัสฮีโนสีแดงทะเบียน สามศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า ภูเก็ต
ด้านหน้ารถพังยับเลยนะฮะยุบเป็นแถบ
หลังจากรถเบรกแตกตอนลงเขาป่าตอง
จุดตรงเขาป่าตองคุณต้องขับด้วยความชำนาญจริงนะ

กงใช้เกียร์เหยียบเบรกอะไรแบบนี้นะครับ
และทีนี้พอเสียหลักก็ไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าจนล้มนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณโค้งปาร้าถนนพระบารมีตำบลป่าตอง

เหตุการณ์นี้ทำให้คนขับก็คือนายประยูนนายาวอายุ สามสิบเจ็ด ปี
บาดเจ็บตรงขาเลยคุณโอ้โหบาดเจ็บแผลลึกเกือบเห็นกระดูกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตองนะครับ
ทีนี้นายปานเพื่อนคนขับรถก็เล่าให้ฟังว่ารถบัตรคันดังกล่าว
กำลังจะไปรับเจ้าหน้าที่พยาบาลที่โรงพยาบาลป่าตอง
ก็ขับตามกันมาสามคันนะคุณมากันเป็นทีมเลยนะฮะ
ทีนี้ระหว่างทางลงเขาคันที่เกิดอุบัติเหตุน่าจะลมเบรกหมด
ทำให้รถเบรกไม่อยู่ก็เลยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับคนเดียว
มาจากพื้นที่อ่าวมะขามตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
เพื่อมารับเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เขาหลักจังหวัดพังงานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วฮะ

ต้องเช็คเรื่องของสภาพรถส่วนเมื่อกี้เห็นบาดแผลไหมฮะ
ถ่ายกันไว้นะฮะก็คือขานะฮะของคนขับลึกถึงกระดูกนะครับแผล
ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะฮะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของคนขับอย่างละเอียดด้วย
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ถึงได้บอกว่าโชคดีนะยัง ไม่ใช่เป็นการไปรับผู้โดยสารมาแล้ว ค่ะ
ถ้าไปรับพยาบาลมาแล้วแล้วพยาบาลขึ้นรถคันนี้ ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ย